สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนครับ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนนะคะ ในรายการ คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
แทนแทน เอเนจี ใช่ค่ะ โอ้โ ห เอเนจีดี พลังดีแบบนี้ความสนุกสนานรออยู่และข่าวสารต่างๆก็เตรียมมอบให้กับคุณผู้ชม
วันนี้เจอกับผมชนะและพี่ฝนธนสุนทรนะครับแน่นอนฮะข้อความไลน์จากคุณผู้ชมก็ส่งกันมาได้
ผมอยากบอกแบบนี้วันนี้สำคัญใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับทางไทยรัฐไลน์ออฟฟิเชียล
เหตุผลที่ผมย้ำตรงนี้เพราะว่าเราจะมีแจกของรางวัลเพียงแค่คุณผู้ชมตอบคำถามมาให้ถูก
ในช่วงที่เราเล่าข่าวไปยังไม่บอกนะว่าจะเล่าข่าวไหนที่จะเอามาเป็นเกม
ถูกต้องแต่ถ้าคุณฟังตั้งแต่ต้นจนจบคุณจะตอบคำถามนั้นได้ถูกต้องแน่นอน
เพราะฉะนั้นติดตามเราแบบยาวนะอย่าพลาดนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ จะย้ำตรงนี้ฮะรายการใหม่มีมารออยู่แล้วห้ากันยายนนี้เปิดปากกับภาคภูมิ
ติดตามรายการนี้ด้วยนะครับเพราะเป็นรายการที่จะเปิดเผยความจริงเจาะลึกทุกเรื่อง
และจะมีการเชิญคนในข่าวมาเปิดปากเพื่อแลกเปลี่ยนร่วมถกเถียงและมาเล่าความจริง
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับดูรับฟังกันแบบสดสี่สิบห้านาทีเต็ม
กับพี่อุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์คนข่าวตัวจริงของไทยรัฐทีวีนะครับ
ย้ำเรื่องของวันเวลาจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
เริ่มวันแรก กันยายนนี้ วันที่ห้า
ติดตามกันด้วยนะในวันจันทร์นะครับส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

กลุ่มโจรุมกระทืบเด็กมสองด้วยเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเอาซะเลย
ว่าแต่มันเรื่องอะไรต้องติดตาม
เจ้าหน้าที่คุยอยู่นานสุดท้ายยอมขึ้นจากโอ่งค่ะเกิดอะไรขึ้นต้องติดตามค่ะ
ขบวนขันหมากสุดยิ่งใหญ่แต่ไม่ได้ไปสู่ขอคน
ว่าแต่เขาไปขออะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

เอาล่ะคุณผู้ชมผมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
รีบแอดไลน์เป็นเพื่อนกับทางไลน์ไทยรัฐ Official ครับ
เพราะว่าจะได้ร่วมกันตอบคำถามลุ้นรับบัตรกำนัน

เป็นบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาท

จะได้ตอบถูกเผื่อลุ้นเป็นผู้โชคดี
มาที่เรื่องราวของเราข่าวสารในวันนี้

ด้วยสาเหตุที่เป็นเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเลยครับ
แตกแตกบอกเลยแตก

นั่นน่ะสิครับคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ให้เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นหลายสิบคน
เนี่ยฮะกำลังรุมเตะทั้งเตะทั้งต่อยเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ค่ะ จนร่วมเลยลงไปนอนกับพื้น แล้วก่อนที่ทั้งหมดนะพอสาแก่ใจ
ก็แยกย้ายไปโอ้โหเหตุการณ์เนี้ยเกิดแถวบนถนน
นิคมโรจนะบ่อวินตะบนบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
สักช่วงเวลาห้าโมงเย็นของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
ก็ต้องไปทราบกันหน่อยแล้วครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
หลังจากเกิดเหตุนะพี่ฝนนะแม่ของเยาวชนชายอายุสิบสี่ปี
นักเรียนชั้นมสองโรงเรียนดังแห่งหนึ่งในบ่อวินที่ถูกวัยรุ่น
กลุ่มนี้ทำร้ายเนี่ยเขาก็พาลูกชายไปแจ้งความสิ
คนเป็นแม่ ใครจะยอมล่ะครับ โอ้ทนไม่ได้หรอกค่ะ อืม
ไปพร้อมกับผลตรวจร่างกายจากแพทย์นะให้ทางตำรวจเนี่ย
เขาได้ลงบันทึกประจำวันแล้วก็แจ้งความเอาไว้ด้วย
แก้มซ้ายและปากแตก ได้เลือดเลยฮะคุณผู้ชมฮะ เรื่องของเรื่องเป็นยังไง
ยังไงคะ เด็กคนนี้ที่โดนรุมทำร้ายเนี่ย
เขาเล่าว่า วันเกิดเหตุตัวเขาและเพื่อนสองคน
นั่งเล่นอยู่แถวริมบริเวณจุดเกิดเหตุจู่คู่กรณี
พาพวกมาเป็นสิบล้อมตัวเองไว้
แล้วคนนั้นมีคนหนึ่งชื่อนายจ๋า อ่า
ชื่อก็น่ารักดีทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
ดุจังเลยนายจ๋านายจ๋าดุจังเลยอ่ะเออ
จ๋ามาถึงไม่พูดจงไม่พูดจ๋าขอกระทืบก่อนเลยอืม
ทืบไปที่ศีรษะใบหน้าและลำตัวแถมยังชักอาวุธมีดออกมา
ข่มขู่นะบอกว่าเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะจะแทงจะแทง
ทำไมอะ เออทำไม แล้วถามว่าทำไม
ทำไมต้องทำอย่างนั้น ตัวนายจ๋าบอกหมันไส้ ค่ะ บอกว่า
จ๋าหมั่นไส้ จ๋าหมั่นไส้เพราะว่ามามองหน้าจ๋าก่อน
จ๋าเลยพาพวกมากระทืบ แค่นี้เองเหรอนั่นสิครับ แค่นี้เหรอ
คำถามเกิดขึ้นกับใครที่ได้ดูคลิปนี้ว่าแค่นี้ต้องทำร้ายกันแบบนี้เลยเหรอ
เบื้องต้นนะฮะตำรวจจะติดตามวัยรุ่นผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
และเชิญผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุเนี่ยมารับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
โอ้โหก็คิดนะว่าคาดการณ์ไว้ด้วย คนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นเยาวชนเหมือนกัน
ไม่ไม่กล้ามองหน้าคุณชนะเลยค่ะตอนนี้เพราะว่ากลัวค่ะ
ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น ไม่โหดร้ายนะคะถ้าไม่งั้นก็ไปดูข่าวกันต่อเลยนะคะ
ไปดูคลิปนี้ค่ะนี่ไม่ใช่การถ่ายทำหนังไม่ใช่คอนเทนต์แต่อย่างใด
แต่ว่าเป็นเหตุการณ์จริงสุดระทึกนะคะในลานจอดรถในห้าง
ที่รถเก๋งคันหนึ่งขับหนีรอปภค่ะ
นี่นะ ไม่รู้ว่าดักไว้ทำไมนะ ไม่รู้ว่าคนนี้
ต้องบอกเลยว่านี่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ไม่ใช่การถ่ายทำหรือการทำคอนเทนต์อย่างแต่อย่างใดนะ ครับ
เขาบอกว่านี่เจอต่อหน้าต่อตาเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าหนีไปได้หรือเปล่า
พี่รอปภบอกว่าขโมย ได้ยินเสียงว่าขโมยสรุปรถคันที่รปภขอตรวจเนี่ย ขโมย
คนในรถน่าจะขโมยของในห้างนะ อ่าจนมีคนแจ้งแล้วพี่รปภเขาก็ไปขวางไว้พยายามขอตรวจสอบ อ๋อ
แต่รถเก๋งคันนี้ไม่ยอมให้ตรวจสอบ แล้วก็ขับหนีค่ะ แล้ว
ซึ่งพี่รปภก็พยายามหยุดรถแล้วก็เอาไอ้ที่กั้นแผงอะ มากั้นไว้นะคะ อืม
แต่คนขับรถเก๋งก็ ไม่แคร์ค่ะขับ พุ่ง ชนเหล็กเลยแล้วก็หลบหนีไปเนี่ย พุ่ง ชน
รอปภบางคนถูกรถเฉียวด้วยนะ ยังดีนะแค่เฉียว
เพราะเห็นแล้วหวาดเสียวกลัวจะโดนชนเต็ม ใช่ใช่แต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะในเหตุการณ์ครั้งนี้ ชาวโซเชียลเขา
ชมคลิปนี้นะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยพี่พี่รปภนะอันนี้เขาเขาเขาลงไว้นะ น่าจะเอาแผงเหล็กนอนวางนอนขวางเลย จะได้ ติดท้ายท้องรถไปเลยค่ะอืม คือตอนนั้นที่แก
คงจะคิดไม่ทันแหละครับ คิดไม่ทันนะคะถ้าบอกกั้นแบบนี้มันอันตรายกับรปภเอง
บางคนก็แนะนำว่าเอ้าทำไมไม่แจ้งโทรตำรวจก่อนล่ะจะได้สกัดจับรปภไม่น่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
แต่ผมว่านะสุดท้ายถ้าไม่ยอมให้จับแล้วหลบหนีไปอย่างนี้สุดท้ายน่าจะตามตัวได้อยู่ดี
ต้องตามได้เพราะว่าป้ายทะเบียนก็ชัดเจนอยู่นะคะ
คิดว่าตอนนี้ก็น่าจะกำลังทำการ ตามจับ
ระทึกแบบนี้ดูแล้วใจคอไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะมองหน้าเหรอคะ
พี่ฝนผมผมเองผมชนะ พี่ ล้อเล่น
เอาอย่างนี้ไม่ดีเลย แล้วมาทำแบบนี้นะไม่มาเฟียมาเที่ยวมากันโชคให้แขก
ลงโอเคนะครับงั้นดูไว้นะครับผม เขาไม่ให้แขกไปนะครับ
ก็คือแล้วทุกทุกคนก็โดนแบบนี้ แล้วแล้วแล้วแล้วถ้าเป็น
มันต้องแปลหลายอย่างเลย คุณคุณฝนครับเพราะว่าอะไร อ่า
มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วก็มีแหล่งตายแหล่งตายด้วยนะ ภาษาอังกฤษ
เอางี้ละกันนักท่องเที่ยวเขางงเลยฮะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เขาว่ากันว่าในคลิปเนี่ยมันเหมือนมีมีเป็นแท็กซี่มาเฟียเหรอ
มีชายนิรนามคนนี้เขามาบอกให้รถตู้คันหนึ่งหยุดเลย
คือรถตู้คันนี้รับนักท่องเที่ยวมาแล้วนะ แต่ชายคนนี้ที่เห็นในคลิปเนี่ย ค่ะ
เสื้อดำเนี่ยนะบอกหยุดเลยห้ามรับนักท่องเที่ยวไป
แล้วโต้เถียงอะไรกันสักอย่างฟังแล้วก็ยังงงงแต่เรื่องของเรื่องน่ะ
จุดประสงค์ก็คือ ห้ามเหมือน ประมาณว่าห้าม ไม่ให้นัก ท่องเที่ยว แล้วมาทำ แบบนี้นะไม่มาเฟียมา เที่ยวมาช
ใช้บริการของรถตู้คันนี้ แล้วรถตู้คันนี้ถูกนักท่องเที่ยวเนี่ย
เรียก มาใช้บริการด้วยแอปพลิเคชัน ไอ้ปัญหาน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ เรียกอ่า
เหมือนกับว่ามันมีวินเหรอหรือว่ามีรถให้บริการที่เป็นเจ้าที่เจ้าถิ่น
ที่เขาให้บริการอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายพอมีรถคันอื่น ประมาณนั้น
นอกพื้นที่มาให้บริการกลายเป็นว่าคนในพื้นที่ไม่พอใจ
อันนี้ผมเดาเอานะ จากในคลิปนะเพราะอะไรคุณลองดูหน้าตาของนักท่องเที่ยว

นททแปลว่านักท่องเที่ยวยืนนั่งงององง

เขาบอกยังไงรู้ไหมนักท่องเที่ยวบอกแล้วคุณจะให้พวกเราเดินไป
And walk walk walk มันเห นื่อย แดดก็ ร้อน จะให้ เดิน walk walk walk ไปหาใคร Uh, okay, but uh, okay, I have a problem. เออ เออ
ขณะเดียวกันคนแถวนั้นที่เหมือนกับประมาณว่าเป็นมาฟงมาเฟียรถวิน
ก็บอกว่ายังไงก็ไม่ยอมให้รถคันนี้รับนักท่องเที่ยวไป

ส่วนคนที่เขาขับรถคันนี้มาก็บอกว่าอ้าวผมก็ทำตามที่เขาสั่งมาไง
ล่าสุดตอนนี้นะฮะทางขนส่งของภูเก็ตเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

ก็คือไปดูเหตุการณ์นี้ว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะพอมันมี
นี้ออกไปเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศ ใช่นี่คือชื่อเสียงของไทยแลนด์เลยนะ แล้วเราจะปล่อยให้

อยู่จะกลายเป็นเสียงสำเนียงอะไรก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องตลก

เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแก้ไขเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่ เพราะนี่คือชื่อเสียงของประเทศไทยนะคะ อืม
โอเคเราไปฟังกันต่อค่ะ

ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุดีกว่าครับ
ใช่แล้วค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
สาวขับรถกระบะห้องเย็นค่ะก็คือว่า
ฝนตกแล้วก็คือเขาขับอยู่ดีก็คือมัน
ถลายแล้วก็พลิกคว่ำเลย

โอ้ยนี่ต้องบอกว่าต่อหน้าต่อตาเลย
ถ้าเป็นพี่ฝนเห็นพี่ฝนต้องกรี๊ดแตกแน่เลย

จริงเพราะว่าเราคืออยู่

กล้องหน้ารถคันนึงเขาจับภาพ
รถกระบะห้องเย็นที่ขับอยู่ในเลนขวานะ
เขากำลังจะเปลี่ยนเลนมา

ตอนที่เขาขับมาเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่ามาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง

ขณะเดียวกันจะเข้าสู่เลนซ้ายเนี่ย
จะออกมาน่าจะอยู่เลนกลางเลนกลาง ค่ะ

รถรถกระบะตู้ทึบแบบนี้

ไอ้ตัวสมดุลอะ สมดุลของมันอะ ใช่ไหมมันจะ อ่า ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกับรถคันอื่นๆเขานะ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องขับประคองสักนิดนึงยิ่งฝนตกถนนลื่นด้วย ก็ยิ่งระมัดระ ถูกครับ
ว่างขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าเลยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุวินทวงศ์นะคะ

เหตุเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองครับ

เฮียขับรถนำมาโพสต์ไว้บอกว่า

ใครที่ขับขี่บนท้องถนนแล้วก็คือฝนมันตก

แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าได้ตรวจสภาพยางรถบ้างไหมในช่วงนี้นะคะ
ฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะอ่า

แต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องมาฝากเตือนกัน

มันอาจจะเกิดความเสียหายกับเพื่อนร่วมทางก็ได้นะครับ

แล้วเรื่องของเรื่องก็คือคุ้มคลั่ง
แล้วก็แก้ผ้าไปหลบหนีตำรวจอยู่ในกระมัง
หรือว่าในโอ่งในโอ่งไปหลบอยู่ในโอ่งขนาดใหญ่
เหตุการณ์นี้เคยทำเมื่อปีหกสาม
ล่าสุดทำอีกแล้ว อ้าวหนุ่มในตำนานทำอีกแล้วเหรอคะ
หายไปดูกันหน่อยว่าพ่อหนุ่มคนนี้ที่ชื่ออำพรในปีหกสามเคยก่อเรื่องวีรกรรมอะไรไว้ครับ
นี่ย้อนให้เขาด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินยากัน ไปกินยากัน เออ คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ยายมาดูเสื้อผ้ามันหน่อย สุดยอดเลยแบบเนี้ย กางเกงกางเกงกางเกงกางเกง ปิดหน่อย โอ้ย

เพลงแล้ว เรื่องของเรื่องอะอำพรแก้ผ้า
ลงไปในโอ่งแบบนี้แล้วท่องบทสวดมนต์
โอมนะโมนโมโนเห็นโนเห็นไม่เห็นฉัน
กะว่าจะหลบตำรวจกู้ภัยได้ สุดท้ายเห็นเต็มเต็ม โอ้โห
เห็นยังไงตอนเอาขึ้นมาเนี่ยโอ้โหทุกคนเห็นเต็มเลยครับ

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นเต็มแต่เราไม่ขออนุญาตให้คุณผู้ชมเห็นด้วย เราไม่
กลัวจะหลอกหลอนลูกตาเอางี้ละกันนี่คือปีหกสามภาพ
เก่าที่นายอำพรถูกต้องครับพี่ฝนเคยก่อเหตุแบบ
นี้ไว้คุ้มคลั่งแล้วก็มีอาการแบบนี้นี่เอาน้ำมารดเอาน้ำมาราดคาดว่าจะดีขึ้นแต่สุดท้าย
ก็ต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่สอนอก่อนเนอ

คุณผู้ชมล่าสุดก่อเหตุอีกแล้ว

พรคนเดิมเพิ่มเติมคือทำเข้าของเสียหาย

เป็นภาพที่คุณตำรวจต้องไปเกลี้ยกล่อมถึงที่บ้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่สุดท้ายนะครับไปเกลี้ยกล่อมถึงที่บ้านเพราะว่าเหตุมันเกิดเนี่ยในตอนที่อำพรเนี่ยเหมือนกับว่าไปเมายามาอีกแล้ว

แม่ต้องหนีออกมานอกบ้านแล้วปล่อยให้ลูกอยู่ในบ้าน

อำพรอยากทำอะไรแล้วแต่เลย
แม่ก็กลัวนะจริงหนีออกมาอย่างนี้เอาไปดูตอนตำรวจเข้าไปที่บ้านของอำพร
เอาจริงอำพรใจเย็นแล้วค่อยออกมาคุยกันแต่อำพรไม่คุย
อำพรขังตัวเองเอาไว้ในบ้าน แล้วทำลายข้าวของทุบกระจกแตกเละเทะหมดเลย ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเดินอ้อมนะเดินอ้อมไปพยายามพูดคุยกับอำพร
อำพร นานแล้วนะอำพรตำรวจร้อน ออกมาคุยกันเถอะ
อำพรก็บอกกับตำรวจว่า ไม่ไป ตำรวจกลับไปก่อนเลย อำพรอารมณ์ดีแล้วเดี๋ยว ว่า ข้างในเย็นกว่า
วิธีสุดท้ายเกลี้ยกล่อมด้วยการร้องเพลง
เผื่ออพรจะอารมณ์ดีขึ้นด้วยเพลงนี้เลยครับพี่ฝน พรจ้า
พรวันนี้ทำลายก่อนแล้วใช่ไหม
น้องพร นี่ไงกรเกินประตูพังหมด ถ้าให้

เผลอเฮ้ย อำพรอาจจะอารมณ์ดีขึ้นได้ ใช่ใช่อาจจะแบบผ่อนคลายก็ได้
แต่สุดท้ายอำพรก็ยังไม่อารมณ์ดีขึ้นครับ
ก็ต้องใช้กำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวนายอำพรออกมา
โอ้โหสุดท้ายก็ได้รู้สาเหตุว่าเอ้า อำพรหลอนอีกแล้ว เกิดจากอะไรคะ
อนอีกแล้วแล้วก็เนี่ยแหละฮะทำลายข้าวของแล้วที่สำคัญจะทำลายคุณแม่
เดี๋ยวตำรวจก็จะควบคุมตัวไปนะแล้วก็สงบสติอารมณ์แล้วเดี๋ยวจะจัดการกับอำพรแบบยังไงดีล่ะ
ต้องพาไปบำบัดแล้วล่ะมั้ง ใช่แล้วค่ะที่สงสารก็คือสงสารคุณแม่เนาะ
เพราะว่าคุณแม่อายุมากแล้ว อะไปดูเรื่องนี้กันต่อค่ะคล้ายๆกันคล้ายๆกันที่จังหวัดชัยภูมิหนุ่มวัยสามสิบค่ะ ครับ
น้อยใจเมียเมียไม่ยอมคืนดีด้วย เลยก็เลยจับลูกเป็นตัวประกัน ค่ะอืมโอ้โห
นี่นะคะเป็นนาทีที่ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมิค่ะเข้าไปตะโกนค่ะเรียกนายภัทรภูมิ
อายุ สามสิบ ปี หลังคุ้มคลั่งจับลูกชายวัยหกขวบเป็นตัวประกัน
โดยนำตัวลูกชายแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยขึ้นไปขังไว้บนชั้นบนของตัวบ้าน

ใช่อยู่ข้างบนเนี่ยแล้วก็ตะโกนจะบอกว่าเขาจะใช้ก้อนหินแล้วก็มีดทำร้ายลูกนะ
ถ้าเข้ามาใกล้ตัวบ้านเขามากกว่านี้นี่คือการขู่นะคะ
นอกจากนี้เขายังตะโกนบอกอีกว่าต้องการคืนดีกับภรรยา แต่ภรรยาไม่ขอคืนดีด้วย อ๋อ
ตำรวจทำไงอะก็ต้องเจรจาสิคะเกลี้ยกล่อมโอ้โหใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะ
กว่าที่นายพัทธภูมิเนี่ยจะใจอ่อนค่ะ
ต้องบอกให้เข้าใจให้มีสตินะว่าเออโกรธเครื่องอะไรกับภรรยาก็อย่าไปลงที่ลูก
ไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายก็ไม่กลับมาคืนดีหรอกไปดูช่วงเวลาที่คุณตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมนายคนนี้ไหมฮะ
ปลอบใจกันยังไงไปดูค่ะ
นี่คุณตำรวจก็น่ารักเนอะทั้งทั้งปลอบทั้งอะไรหลายอย่างนี่เป็นคุณแม่คุณแม่เหรอคะใช่ไหมคะ
นี่ก็คือจากการพูดคุยกับคุณแม่ของ นายพัฒภูมิเนี่ยเขาเล่าว่าพัฒภูมิทะเลาะกับภรรยาก่อนที่ภรรยาจะหนีออกจากบ้าน
ส่วนตัวพัฒภูมิเองก็ขังตัวเองไว้ในห้อง แม่กับยายก็เรียกก็ไม่ยอมออกนะเ พราะว่าคือเขาก็แบบกลัวว่าจะ ทำร้ายลูกชายอายุหกขวบนะคะ ห้าม อืม เอออืม เออ
ห้ามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้แม่ก็เลยต้องมาแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาช่วยเกลี้ยกล่อมนี่แหละค่ะ
หลังควบคุมสถานการณ์ได้ตำรวจสภแก้งเคราะห์ก็ต้องพาตัวนายพัฒภูมิเนี่ยนะฮะไปนั่งพูดคุยก่อนแล้วก็บอกว่าอย่าทำอย่างนี้อีก
ต้องพูดง่ายตำรวจมาสั่งสอนถึงที่เลยสั่งสอนมาปลอบเขาเรียกว่าใช้ไม้อ่อนเนาะก็ต้องใช้ไม้อ่อนกันก่อนนะ
ก็ยังไงก็คือถ้าเราทำตัวเป็นคนดีไงเดี๋ยวเมียเราก็กลับมาหาเราเอง แหละ ใช่ไหมคะแล้วตอนที่คุณชนะทะเลาะกับภรรยาง้อยังไงอะคะ ต้องคิดอย่างนั้นนะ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
อย่าไปทำอย่างนั้นเลยเวลาถ้าผู้หญิงเขารู้สึกไม่พอใจอะไรแล้วก็ค่อยถามเขา นะค่อยพูดค่อยจา
ในฐานะที่ฝนเป็นผู้หญิงนะก็คือคุณเงียบก่อนแล้วก็คุณก็ซื้อของสวยงามมาให้เออเดี๋ยวก็ใจอ่อนเอง
ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้นแหละฮะ ไม่มีเงินจะซื้อครับ ปัญหาอยู่ที่ไหนคะ
ค่อยพูดค่อยจากันนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
ไม่ใช่ยิงคุณไลก์ก็ใช้น่ะนะแต่ได้ตอบคำถามไม่ถูกเพราะนี่คำถามของเรายูนนะค่าวนี้
ที่ว่ามีเสียคนหนึ่ง
ถูกใจถูกใจอยากจะไปสู่ขอไม่ใช่ถูกใจสาวแต่ถูกใจอะไร
ถึงต้องไปสู่ขอถึงสามล้าน
ตามไปดูขบวนขันหมากเลยครับ ตายแล้ว
โอ้โห ม่วนม่วนม่วน โอ้โหมันม่วนม่วนคักม่วนหลาย
แมนค่ะแมน แมนเอาเอาเอาอย่างนี้พี่ฝนดูนะ นั่นคือเงินนะ
สินสอด โอ้โหสามก้อนสามกองสามล้าน
อย่าบอกนะว่ามาขอตัวเนี้ย
ขอเจ้าตัวเนี่ย๓ล้านโอ้โฮทำงานทั้งปียังไม่ได้ไปถึงล้านเลย

เอาจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับเรื่องของเรื่องนะครับ
นายปฐุมคุ้มนุษย์อายุห้าสิบปีหรือเสียน้อยเรียกเสียน้อยแล้วกันนะ
เสียน้อยเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อปลาน้อยฟาร์มคลองสิบสามตำบลพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
แกเนี่ยนะฮะเสียน้อยเนี่ยเป็นคนแรกของจังหวัดปฐุมที่หอบเงินสดไปซื้อควายแพงแพงที่สุดเลย

ว่าอย่างนั้นเสียน้อยบอกว่าแกประกอบอาชีพทำบ่อปลามานานกว่าสิบห้าปีแล้ว

บริเวณด้านหลังบ่อเนี่ยแกเปิดข้อควายด้วยความที่ว่าแกหลงรักจมปลักรักควาย

แล้วมีอยู่วันหนึ่งแกน่ะไปเจอกับเจ้าควายตัวนี้

เจ้าตัวนี้ควายตัวนี้นะมันมีชื่อนะ

ที่ไปซื้อสามล้านเนี่ยชื่อว่าเจ้าก้าวไกล

เรื่องของเรื่องที่ชอบเจ้าตัวนี้
มีเพื่อนมาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ชนบุรีเนี่ย

เป็นควายเพศผู้อายุยี่สิบ

เดินทางไปดูสิถ้าชอบก็ไปสู่ขอมาได้เลย
ไปสู่ขอควายเพศผู้

ฟาร์มควายงามชัยยันฟาร์มที่จังหวัดชนบุรี
พอเห็นเจ้าตัวนี้โอ้โหเสียน้อยตกหลุมรัก
เห็นปุ๊บรักปั๊บเลย อยากได้
ตอนแรกยังไม่ยอมขายเสียน้อยลงทุนโทรหาทุกวัน
กว่าจะยอมขายแล้วจบที่ราคาสุดท้ายคือสามล้าน
โอ้ย ค่ะ สามล้านนะ
โอ้โห เอางี้เอางี้
การที่เจ้าเจ้าตัวนี้นะมาอยู่กับเสียน้อยได้
เพราะเสียน้อยบอกว่าเขามีควายอีกตัวหนึ่งเป็นควายสวยงามเหมือนกัน

เจ้าก้าวไกลกับเจ้าเพื่อไทยสุดท้ายได้มาอยู่ด้วยกัน

ตามความปรารถนาของเสียน้อย

ในควายงามนะเอาจริง
เพราะว่าแต่ละตัวที่ผมเคยเห็น

เป็นล้านแต่ว่าอันนี้คือราคาสูงที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา ใช่แล้วค่ะ สามล้านเหรอ อุ๊ย
โอ้โหค่าตัวเยอะกว่าค่าตัวเราอีกอะ คำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่า ว่า
โอ้ถ้าคุณได้ฟังข่าวเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดตั้งหลายครั้ง ใช่
ราคาเป็นเงินเท่าไหร่ อ้าว รีบส่งคำตอบมาเลยนะครับ
รีบเลยนะใครตอบถูกนะ
ถูกและเร็วที่สุดและที่สำคัญอย่าลืม
ถ้าคุณเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลแล้วก็เราจะได้ติดต่อไปได้ไง
ย้ำตรงนี้คำถามก็คือสินสอดในการสู่ขอควาย
ข่าวเมื่อครู่ที่เล่าไปเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่และต่อมา
สามล้านอะ เฮ้ยไม่ไม่ อ๋อใช่อุ้ยบอกแล้วเหรอ ใจเย็น
ติดมาด้วยผ่านทางช่องทางไลน์เราจะมาดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดี
เดี๋ยวท้ายรายการจะมาเฉลยกันครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยสนุกสนาน
พี่ฝนอยากให้ไปดูเรื่องความเชื่อกันบ้างเคยไปถ้ำนาคายังที่เมือง
ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าตั้งใจจะไปอยู่
ค่ะแล้วก็ข่าวครั้งนี้ก็อยู่ที่นั่นแหละค่ะซึ่งเขา
ท่ามนาคาอยู่ก็ลงไปกลิ้งลงไปกลิ้ง
นอนแล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปจะไม่กลับจะอยู่ที่นั่น

ยังไงก็เขาบอกว่า เข้าไปปุ๊บนี่ก็คืออยู่ๆก็เหมือนเหมือนมีพญานาคเข้าสิงร่าง

เขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่ายังไงยังไงก็ไม่กลับ
เพื่อนเนี่ยที่อยู่ข้างบอกว่าถ้าไม่กลับนะก็เอาสามตัวตรงมาก่อนเลย
ขอเลยขอเลยละกันสามตัวตรงนะคะ
พูดถึงคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่าคุ้นนะครับพี่
คุณคุณคนที่อยู่ในเหตุการณ์คืออาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
ค่ะสำนักวิมารอสูรนะคะเขาเอานำมาโพสต์แล้วก็พร้อมลงข้อความว่า
เหตุเกิดที่ถ้ำนาคาค่ะอาจารย์คุ้นกวีศรีสยามสำนักวิมานอสูร
เชื่อกันว่าผู้หญิงคนนี้ถูกพญานาคเข้าร่างจนทำให้มีอาการแปลกแบบนี้นะคะ
และจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าขุนกวีเขาได้ท่องคาถาทำพิธีอะไรบางอย่าง
ในหลุมน้ำ ใกล้ใกล้บริเวณนั้นด้วยนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ครับ
แต่ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เธอคนนี้ยอมกลับบ้านแล้วหรือยัง
เอาลงมาเถอะครับ เพราะสุดท้ายถ้าไม่ลงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะพาลงมา
คือบนนั้นมันจะมีกฎอยู่นะว่าห้ามไปทำพิธงพิธีอะไรบนนั้น
ใช่ ถ้ามีโอกาสลองไปดู ส่วนยังไม่เคยไปเลย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประกบข้างพาไปด้วยครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้รถชนกันสนั่นกลางถนนในยามวิการ
เหตุการณ์เป็นอย่างไรติดตามครับ
นี่เปรี้ยงเลยอุ้ยมาเร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย เต็ม
เต็มเลยครับพี่ฝนรถคันนี้มาในทางตรงนะ ค่ะ
เดียวกันมีรถคันหนึ่งเหมือนจะยูเทิร์นมา
แล้วก็ชนกันตรงนี้ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ
มันก็เกิดขึ้นได้ถ้าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน

ก็ต้องยอมรับว่ารถทางตรงเอาเขามาทางตรง
ผมเข้าใจแต่ถ้ามาด้วยความเร็วที่มากเกินไป

รถที่เขายูเทิร์นมาถ้าเกิดว่าคุณเห็นแล้ว

ลาก็ไม่ทันซะแล้ว ก็เสียเวลายิ่งกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ายอมกันสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ถูก ครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเตือนภัยกันเรื่องของการขับรถสวนเลน
มันไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์หรอกเอาจริงรถยนต์ก็ด้วย

แต่เหตุการณ์ที่จะได้ดูต่อจากนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่สวนเลนมาครับ ค่ะ

จะบอกให้ว่า เหตุการณ์ เนี่ยพี่ฝน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นประจำต้องบอกว่ามายังไงอะ เออ
คือผมเข้าใจนะว่าบางครั้งบางคราคิดว่านิดเดียว

สวนเลนมาแบบนี้มันอันตรายตรงที่ว่าคนที่เขาออกจากซอยเนี่ย
เขาไม่ทันได้มองซ้ายครับเพราะส่วนใหญ่ธรรมชาติของรถที่ขับออกจากซอย
เขาจะมองขวาเพราะรถแล้วก็เลนทางนี้มันเป็นทางวิ่งขวาถูกไหม
เขาก็ต้องมองทางขวาก่อนค่ะพอเขาเห็นว่าขวาว่าง
เขาก็เริ่มที่จะออกตัวรถพอออกไปปั๊บเอารถมาจากไหนทางซ้ายค่ะ
ก็มันสวนมาไง อ่าแล้วรถรถคันข้างหน้าสีขาวนี่คือ
คือยังไงคะคือเขาเหมือนเหมือนเหมือนขวางสายตาเขาใช่ไหมคะ
มันก็ลักษณะเหมือนประมาณว่าเป็นทางที่แบบไปทางเดียวพี่ฝน

ที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาออกมาจากซอยแล้วมอไซค์เนี่ย
คันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาสวนเลนมา
เพราะฉะนั้นในมุมมองของคนขับ ซ้ายเขาจะไม่เห็น

เมื่อขาซ้ายเขาไม่เห็นเนี่ยเจออีกทีคือชนแล้ว
เมื่อกี้ดังปุ้งเลยนะคะ
ผมก็เลยบอกว่าเป็นไปได้การขับรถสวนเลนอย่าไปทำเลยครับ
นะมันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นี่แหละครับ
น่ากลัวมากๆเลยนะคะยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะคะ
อะมาเรื่องนี้กันบ้าง
ดูความน่ารักกันหน่อยพี่ฝนครับ ใช่ค่ะ
รู้สึกแบบว่าเนี่ยวันนี้ตื่นตนกตกใจมากเลยอะ
วันนี้อยากดูข่าวอะไรที่น่ารักใช่
มาดูความน่ารักของน้องอันดาเขาบอกว่าโชว์ลีลาการเต้นได้น่ารักจริง
ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

โอ้โห

พี่ฝนมีความรู้สึกไงรู้ไหม ครับ
เหมือนลูกคุณชนะยังไงไม่รู้

พูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเขาเข้าใจผิดผมยังไม่มีลูก
ไม่นี่ถ้ามีลูกต้องออกมาเป็นแบบนี้แน่เลย
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีนะจะมีสักสิบคน
จะได้แบบว่าสนุกสนานเฮฮาทั้งบ้านเลย
จะมีเวลาเลี้ยงเหรอคะสิบคนเลยนะ

หมายถึงว่าทำทำกิจกรรมอย่างอื่นนู่นนี่นั่น
ทำหน้าที่ในการทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วครับ

แล้วไปกดไลค์กดแชร์ ให้น้องเนี่ยโด่งดังเลย น่ารัก
ไปดูกันต่ออีกความน่ารักนะคะอีก
อีกข่าวหนึ่งนะคะ น่ารักมากเลยเหมือนพี่ฝนตอนเด็กๆเลย

เมื่อถูกถามว่าดั้งหายไปไหน
แล้วน้องก็ตอบแบบว่าถูกใจมากเลยยังไงครับ
ไปฟังคำตอบกับน้องเองดีกว่าค่ะ

ทำอะไรแล้ว จริง ๆ ถ้าเด็กขนาดนี้นะคะ เอามือค่อยๆค่อยๆดึงทุกวันทุกวันน่ะ จริง จริง พี่อย่าไปหลอกเด็ก สมัยผมสมัย
พี่พูดอย่างนี้ เด็กๆผมเคยทำ โอ้ยเด็กๆกระดูกยังอ่อนมันดึงได้ มันไม่ขึ้น แล้วทำไม

พี่ฝนเนี่ยเอาบอกตรงนะพี่ฝนก็เป็นหนึ่งคนที่สวยโดยไม่พึ่งศัลยกรรม อ่าคือไม่ได้

น้องพลอยน้องแพลนะคะน่ารัก

ความสนุกสนานของไทยรัฐทีวียังไม่หมดนะคุณผู้ชมนะ
ติดตามไปแบบยาวในช่วงเย็นของวันนี้
แปดนาฬิกากับรายการ
รถมหาสนุก
ติดตามด้วยนะสัปดาห์นี้นะฮะ
เพื่อค้นหานักร้องประสานเสียงระดับประเทศ
ที่คว้าแชมป์มาแล้วนับไม่ถ้วน

เจ้าและเจ้านะคะคือข้านะคะ

พี่เป้อารักษ์แล้วก็น้องชามไอวรินนะคะ ครับ
สนุกมันหาแค่ไหนห้ามพลาดเลยค่ะ
ผมย้ำเรื่องของเวลาหน่อยนะสิบแปดนาฬิกาจนถึงสิบเก้านาฬิกาหนึ่งชั่วโมงเต็มนะฮะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะฮะช่วงหน้า
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว ยังทัน
ยังทันนะคุณผู้ชมแต่ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ส่งข้อความไลน์มาตอบคำถามให้ถูกนะครับ
ลุ้นรับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซี
เราถามไปว่าข่าวควายน่ะที่ไปสู่ขอควายนะ

สินสอดเท่าไหร่

นี่ไม่ได้ใบ้ใช่ไหม
อยากให้คุณผู้ชมตอบถูกเหลือเกิน
รีบตอบเข้ามานะคะยังมีเวลาอีกนิดนึง
ไปดูข่าวนี้ค่ะคุณอาร์มชอบเต้นแอโรบิกไหม?

เฮ่ฮ่าฮ่าฮ่าส่วนมากจะเต้นตามใคร เต้นตามครูข้างบนใช่ไหม ใช่
แต่ถ้าจะเต้นตามใจตัวเองไม่ได้เหรอ?

ก็ต้องไปดูว่าคนที่เขาเต้นคนนี้เขาเต้นตามใจตัวเอง
มันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยอ๋อไปดูบ่า

ผมไม่แน่ใจเขาทำแบบไหนแต่มันชัดเจนเลยว่าคนคนนี้ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้

แต่ว่ายังไงก็ไม่ผิดนะ

แต่ต้องบอกเลยนะว่าต้องยอมรับคนที่เต้นที่เยอะๆเนี่ยเขามีสมาธิมากเลยนะ
ไม่งั้นถ้าคนที่เขาเต้นกันเยอะเต้นไทยเก๊กอยู่เนี่ย

เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มันดีนะ
เออทำไมต้องเต้นตามคนอื่นด้วยอะ
แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งหมดไม่ว่าจะเต้นท่านี้หรือจะรำไทยเก๊กอะไรยังไงเนี่ย

คำตอบคืออะไรคะ
คำตอบของเรานะฮะที่ถามไปว่า

หอควายใช้เงินเท่าไร๓ล้านบาท
ผู้ตอบถูกก็คือท่านนี้ครับ
ตอบถูกและไวที่สุดและทำถูกกติกาด้วย

บาทจากบิ๊กซี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เห็นบอกว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราก็จะเล่นกันอีก
อีกสัปดาห์หน้าจะมีอีก จะมีอีกเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะ
แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะพวกเราทั้งสองคน
ขอลาไปก่อนนะคะพบกับพวกเรากันได้ใหม่ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ
จะลากันไปด้วยภาพน่ารักของน้องแมวแสนโกะนะคะ
จะน่ารักขนาดไหนต้องติดตามนะพวกเราสองคน
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ้าว อ้าว 有人。 Oh no! 我不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์